ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

ที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่เรารักครับ
คุณผู้ชมครับทางเดินชีวิตนั้นมีให้เลือกเดินหลายเส้นทางเหลือเกิน
แม้ครั้งหนึ่งเขาจะเคยเลือกเดินทางผิดพลาด
แต่เมื่อได้รับบทเรียนอันแสนแพงจนต้องติดคุกติดตาราง
วันนี้เขาจึงเลือกเดินเส้นทางใหม่
ทางเดินที่มีกำลังใจจากครอบครัวเป็นแรงผลักดัน
ทางเดินที่ได้รับโอกาสจากคนรอบข้างให้เขาได้กลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่
แล้วกลายเป็นเสาหลักของครอบครัวจนถึงทุกวันนี้

คือผมเข้าอยู่ในเรือนจำเนี่ยผมต้องเสียพ่อและน้องชาย
โดยที่ผมไม่ได้มาพูดมาคุยเลย มันก็สายไปแล้ว
ผมชื่ออนุสรณ์เอี่ยมสะอาด ชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ
ที่บ้านมีกันแปดคนครับมีผมแม่ติ๋มน้องแด

คนที่สองชื่อน้องแดง คนเล็กชื่อสงกรานต์
เสียชีวิตไปเขาเป็นโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
น้องชายเอ็กซ์คนนี้เขามีลูกชื่อน้องข้าวฟ่าง
ดูแลน้องข้าวฟ่างมาเจ็ดปีเต็มเลยค่ะ
น้องแดงเขาเป็นโรคชักนะคะ
หมอโรงพยาบาลรามาก็บอกว่าเกิดถุงน้ำในสมอง
เขาจะเป็นเนี่ยเหมือนว่าถุงน้ำลอยไปอุดเขาก็จะไม่รู้เรื่องไม่รู้สึกตัว

เวลาเราเป็นลมชักเราจะหน้ามืดแล้วเราก็ล้มไปเลยค่ะไม่รู้สึกตัวค่ะ
เป็นลมไม่รู้ตัวก็น้ำร้อนลวกมือนี่ก็ย่างลูกชิ้น
ก็เอามือไปย่างนี้เลยค่ะ
ที่หน้าก็เป็นลมล้มไปค่ะหน้ากระแทกพื้นค่ะ
ป้าไปทำงานทวดก็จะโทรต้องมาก็ให้เขานอนแล้วดูอาการเขา

สมัยก่อนเอ็กซ์เขาตอนนั้นเกเลก็ไปเที่ยวไม่ทำอะไร
เกแบบว่าแบบ เพื่อนเขาชวนไปฟังเพลงแล้วก็ดมกาว
เสพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มที่ว่าจะติดแล้ว
ที่ว่าเข้าคุกคนแรกเลยก็คือว่า
กาวกัญชาแล้วก็เหล้า ประสาทเราไม่ได้

พอเขาอาละวาดหนักเราก็ไปตามตำรวจมา
ตุ่มมั่งอะไรมั่งก็ทุบหมด
ช่วงนั้นเริ่มคิดคิดย้อนหลังที่ทำมา

ตอนคืนเราไปนั่งดูพระจันทร์แล้วก็ดมกาวเนี่ย

คนตามหมู่บ้านหรือพ่อแม่เขา
ครัวเหมือนกับมองเราเหมือนกับความนับถืออะไรของเรานะเราไม่มี
เด็กรุ่นเด็กๆเนี่ยเขาเหมือนกับมองเราไม่ใช่ผู้ใหญ่
คือเราไม่เป็นคนละเหมือนพวกขยะอะไรเงี้ยประมาณนั้น เพราะ

อยู่เรือนจำทั้งหมดสี่ปีเก้าครับสี่ปีเก้าเดือน

ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเขาเพราะช่วงนั้นตัวเองแม่อุบัติเหตุเนี่ย
ต้องเอาไปใช้หนี้เขาเท่านู้นป้าจะเหลือเท่าไหร่นะคิดคิดเหมือนเพลินนะ
ก็ขี่รถเหมือนตกถนน

น่ะหกชั่วโมง ขาก็หักและสะโพกแตก
ผ่าข้างสิบห้าเข็มไปนอนพักฟื้นอยู่ก็เกือบเดือน

ก็เป็นไวมากเลยแผลในกระเพาะนี่มันก็กลายเป็นเชื้อร้ายไง ก็เป็นมะเร็ง
เงียบไปพักนึงแล้วก็ถามแม่ว่าทำไมตอนพ่อเสียทำไม
ไม่มาบอกแม่เลยบอกว่าค่าใช้จ่ายไม่มี
คิดอยู่ในใจผมจะทำให้ได้ตามพ่อจะเดินตามทำที่พ่อทำที่พ่อสอนให้ได้ครึ่งก็ยังดี
เสียดายที่ตอนที่อยู่กับเขาอะเราไม่ได้ทำดีให้เขาเห็น แต่พอเราทำดีเขาก็ไม่ได้เห็นแล้ว
เช้าขึ้นมา แม่จะให้ไปทำอะไรมีอะไรบอกเลยนะบอกปุ๊บก็จะทำปั๊บกลับมาปุ๊บก็มีอะไรต่อ

ต้องหักค่ารถค่าน้ำมันรถซาเล้งออกไปเลยหนึ่งร้อยแล้วก็ที่เหลือก็เอามาแบ่งครึ่งกันก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนั้น
พอกลับมากลับมาบ้านปุ๊บเราก็ต้องมาหาสอยมะพร้าวสอยมะพร้าวไปส่งร้านค้ามะพร้าวแก่

เพราะว่าตอนที่เราดีๆเราไปใช้ปอด

เก็บแล้วก็ใส่ถุงแล้วไปชั่งโล
สมมติสิบโลเราจะได้เนื้อมะขามประมาณสี่โลฝ่า

ถ้าเป็นแม่ค้าใหญ่ตอนนี้ซื้อแค่โลสามสิบแปดบาท
เฉลี่ยบางวันป้าก็ได้ห้าร้อยสองคน

บางทีกลับมาไปทำงานไปตัดปลามาปุ๊บเนี่ย

พอเรานอนมันนอนไม่หลับที่จะไปทำอะไรดี
บางทีก็ลุกมาก็ตามบ้านนี่แหละ

ให้มีการใช้จ่ายที่น้อย

แม่ภูมิใจที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงๆ

ที่จะทำตามรอยพ่อเขา

พอเขาออกมาจากเรือนจำเขาเปลี่ยนได้จริงๆค่ะ
พ่อผมเก่งมากครับ ขยันครับ
เดี๋ยวจะทำร้านให้แม่แล้วก็ยายแล้วก็น้องสาวเนี่ย

ให้นั่งขายของอยู่ ใกล้ๆบ้าน
ฝันของป้าก็อยากจะมีอาชีพที่อยู่ใกล้ๆบ้าน
ถ้าได้เงินมาป้าก็จะลงทุนซื้อไม้ฟาดมาวางขาย
เพราะบ้านป้ามันอยู่ข้างถนน
ไปไกลตามนี้ถ้ามีอะไรพวกนี้ก็ห่วง
ห่วงแดง ห่วงยาย
พ่อก็คงดีใจนะทีนี้เขาเข้าไปก่อนนะนะ
พี่ก็ว่าก่อนตายเขาก็บอกว่าจะได้ลูกคนใหม่หรือเปล่า
แม่ก็บอกแล้วว่าแม่จะต้องได้ลูกคนใหม่
มันเหมือนกับภูมิใจที่เราแบบ

ไอ้ที่เราพูดไปสมัยก่อนเราพูดแต่เราทำไม่ได้
อยากให้เขารู้ว่าไอ้ที่เขาอยากได้นะ ผมทำได้แล้ว

ก็คือเส้นทางชีวิตที่
เลือกเดินเราไปพูดคุยกับ

ครอบครัวกันเลยครับสวัสดีครับคุณแม่
คุณยายสวัสดีนะครับ
เมื่อก่อนเป็นยังไงอะพี่เอ็กซ์

เพื่อนก็ชวนไปฟังเพลงแล้วก็ดมกาวก่อน

พ่อเขาจะให้เราไปเป็นตำรวจตะเวนชายแดน

ประชดให้ความหวังของพ่อให้พัง

จากที่ว่าเทอมสุดท้ายเราจะสอบขึ้นมหก
เราก็นี่เลย ไม่สอบ

โดยที่ว่าต้องการให้ความหวังของพ่อพัง

พอรู้ข่าวว่าลูกเราเสียผู้เสียคนแล้ว

จะให้เขาเป็นคนดีให้ได้
แต่พ่อเขาก็ตอกย้ำมันดีไม่ได้หรอก

พ่อเขาชอบพูดแล้วก็ชอบด่าไปด้วย
แล้วบอกกับเราก็ต้องค่อยพูดกัน
ค่อยเตือนสั่งสอนเขา

แต่ที่เขาตายไปเขาก็ยังบอกเลย

ว่ามึงจะได้ลูกคนใหม่หรือเปล่า
พี่เอ็กซ์แล้วพี่เอ็กซ์พอหลังจากนั้นมา

กลับมาแล้วพ่อเขาว่ายังไงบ้าง?

เขาไปปลูกยางไปปลูกเงาะปลูกอะไรอย่างนี้

จริงเขาปลูกเขาทำอะไรเขาก็เหมือนกับเราทำ
เขาทำให้เราดูเหมือนกับสอนมาในตัว

อย่างน้อยปลูกวันละต้นสองต้นก็ยังดีปลูกไปเรื่อย

มีไว้กินเหลือกินก็ขาย
ตรงนั้นเราไม่คิดหรอกแต่มันจำไว้แล้วว่า

ก็ไปตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อ

แต่เวลาที่เพื่อนโทรมาตามมาเรียก

แล้วล่าสุดเนี่ยครับที่เวลาที่เราประชด
ที่บอกว่าจนถึงกับไปติดคุกติดตารางเนี่ย

ก็อารวาสนักจนไม่รู้ตัวครับ

แม่ที่ถูกตำรวจแล้วก็มันหลอนจนขนาดว่า

แม่จนแม่เนี่ยเขาเผาบ้านเหรอ?

เห็นภาพก็เอาไม่อยู่แล้วก็ไปแจ้งตำรวจมา

แสดงว่าแม่ก็รู้ระแคะระคายมาแล้วก็

ว่าลูกไปทางนั้นแล้วทางไม่ดีแล้ว

ก็คือเตือนแล้วห้ามแล้ว

พ่อเขาก็เขาก็ให้แม่มึงจัดการ
ทำไมอะไรมันถึงได้เป็นจุดจูงใจว่าเฮ้ย
ทนไม่ไหวแล้วเราต้องกลับเข้าไปหามัน
ใจชอบอยู่ ใจไม่ใจเราไม่เลือกเอง

ในสถานที่ที่ตรงนั้นเนี่ย
จะเป็นที่อบลมบ่มเพาะ

คุณได้อะไรจากที่การที่อยู่ที่นั่นบ้าง?
มีหลายหลายคนที่อยู่ข้างในมีหลายนิสัย
มีแบบอย่างให้เราดูทั้งดีและไม่ดี

แล้วเราก็คิดว่าเราจะเอายังไง

จะไปแล้วไม่กลับเข้ามาอยู่ที่นี่ไหม
หรือว่าไปแล้วเราก็จะกลับมาใหม่อีก

แล้วคุณคิดว่ายังไงคุณตั้งใจว่ายังไง
ตั้งใจว่าเราจะทำตามพ่อ

ว่าผมตั้งใจทำให้ได้
อย่างที่พ่อตั้งใจไว้

รอจนไม่ได้เห็น ที่เราจะทำให้เขาเห็น

ตัดปาล์ม แล้วก็สอยมะขาม

พร้าวเอาไปขาย ก็ได้เงินมาอีก นี่คือผลงานที่ได้มาจากคุณพ่อ
จนปัจจุบันนี้เขาก็เลยทำตามแบบอย่างที่พ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขาครับ
ตอนที่นี่ไม่อยู่บ้านแม่ก็ต้องทำงานคนเดียว
พ่อก็ป่วย ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแม่
ขับมอเตอร์ไซค์มันคิดว่าจะเอาเงินที่ไหนให้หลานไปโรงเรียน
ไอ้นี่ตรงนั้นก็มาทวงตรงนี้ก็มาทวงฉันจะเอาเงินที่ไหนไป

แล้วมันวูบตกถนนไปเลยไม่รู้สึกตัว

ค่ะเพราะสะโพกแตกแล้วก็น่องหัก
พอกลับมาก็ยังเดินไม่ได้อีกเป็นปีคานอยู่แถวบ้านนะ
เพราะนอนก็ไม่หลับมันปวดมากเลยกินยาก็ไม่หาย

แล้วก็ยังไปเช็คอยู่นะคะความนงความดัน

พี่แดงพี่แดงป่วยเป็นโรคอะไรบ้างครับ

ทำไมหมอเขาบอกว่าอะไรนะมันเป็น

เพราะว่ามันจะลอยลอยลอยแล้วก็ไปอุด

เวลาเขาชักเขาก็ไม่รู้สึกเขาก็ล้มไป
ปิ้งลูกชิ้น ยังไงพี่แดง
พอปิ้งไปก็ชักไม่รู้ตัวหมดก็เหมือนเอามือย่างไปเลย

เอามือย่างไปบนตะแกงที่ปิ้งลูกชิ้น
มีไหมยังเป็นแผลอยู่ไหมน่ะ

ต้องดูแลตัวเองยังไงมียามีอะไรกินไหม

ต้องอยู่ในความควบคุมของคุณหมอ
ว่างั้นมาถึงคุณยายบ้างยายจ๋า
อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ แปดสิบเก้าค่ะ

เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ร่างกาย
ก็เป็นโรคไต กับโรค ความดันค่ะ
เด็กลูกกี่ขวบแล้วต้นกล้า

จริงแล้วนี่ก็คือมีลูกอีกคนนึง

สองคน ชื่อ มีลูกสาวเป็นคนโตครับแล้วก็ ชื่อชื่อเล่นชื่อกระแตครับ
น้องกะแตก็มีปัญหา จิตเว
มือนกันลูกสาวกี่ขวบ
ค่ะ อายุสิบแปดครับกินยาจิตเวช
เป็นต้องทานยาจิตเวทอยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่าน้องถ้าเกิดว่าขาดยาก็คือควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เหมือนกัน

ส่วนคนเล็กต้นกล้า
พี่เอ็กซ์ ถามหน่อยว่าตอนนี้วิกฤตของบ้านเราที่เกิดขึ้นเลย

รายจ่ายมันจะเยอะกว่ารายได้ครับ
เพราะรายได้เรามันไม่สม่ำเสมอ
แต่รายจ่ายรู้สึกว่ามันจะสม่ำเสมอ

ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตพี่เอ็กซคิดว่าจะนำทุนนี้ไปต่อลมหายใจตรงช่วงไหนก่อน
ก็จะทำร้านขายของที่หน้าบ้านครับ
เพราะว่าเราจะได้ออกไปทำงานข้างนอกได้
โดยไม่ต้องห่วงให้แม่อยู่กันขายของที่บ้าน

ก็มีถ่านมะพร้าวกล้วย ส้มของในสวนเราด้วย
แล้วก็ มีรับซื้อเขามาบ้างอะไรอย่างนี้
ก็พืชผลทางการเกษตรนะครับ
มีร้านเล็กไว้ที่หน้าบ้านแต่เรามีที่ใช่ไหม ครับ

ถ้าติดถนนนะครับก็ดีเลยอยู่ช่วงไหนอะถนน
ก่อนจะถึงน้ำตกไซโยกครับ อยู่ขวามือ
ก่อนถึงน้ำตกไซโยกก็ริมถนนใหญ่เลยอะเนาะ

หลังจากที่เขาออกมาแล้วแม่
อยากได้ยินจากปากแม่อีกครั้งหนึ่งว่า

เขาออกมานี่เขาก็เป็นคนดีช่วยเหลือแม่ทุกอย่างเลย
ที่เราทำได้เราก็ไปทำกับลูกสองคน
ที่มาให้ครอบครัวเราใช้จ่าย
เพราะมีแต่เด็กไม่มีใครทำอะไรได้เลย
ถ้าพ่อ พ่อดูอยู่พ่อก็คงจะรู้ว่า
แม่ได้ลูกคนใหม่กลับมาแล้วนะ

ถึงแม้ว่ามันจะทำให้เกิดจุดเปลี่ยนในชีวิต
แต่เชื่อเถอะครับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปในทางเลวร้ายเสมอไป
เพราะว่าจุดเปลี่ยนในชีวิตของผู้ชาย

ทำให้เขาเปลี่ยนมาเป็นลูกผู้ชายคนใหม่

อย่างที่พ่อและทุกคนในครอบครัวหวังเสมอมา
ผมเชื่อนะครับว่าพ่อของพี่เอ็กซ์นั้น
จะต้องภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้มาก

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่เอ็กซ์นะครับ
ว่าจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส

จะคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตในช่วงหน้าครับ
ลูกบอลในภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร